ทีนี้ดูเรื่องยอดของโควิดสิบเก้ากันหน่อยดีไหมคะ
คือรายงานมาล่าสุดเนี่ยนะคะสบครายงานมาบอกว่ามีผู้ติดเชื้อวันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบราย
คือดูตรงสีดำเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้มีรายงานผู้เสียชีวิตนะ
ก็ยังเป็นผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ แปดสิบสอง รายนะฮะ
สมุทรสาครก็มีแปดสิบแปดรายก็ถือว่าจำนวนลดลงหน่อยแล้วนะฮะ
กรุงเทพมนครห้ารายที่เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่จังหวัดอื่นสี่สิบเก้าราย
แล้วก็คลัสเตอร์ตลาดปฐุมก็ลดลงด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ช่องที่สำคัญคือช่องเลขศูนย์ก็คือไม่มีผู้เสียชีวิตรายใหม่เพิ่มขึ้น
แต่ ผู้เสียชีวิตที่เราจะให้คุณผู้ชมได้ฟังข่าวเศร้าข่าวนี้

ซึ่งคุณหมอได้รักษาผู้ป่วยคลัสเตอร์โต๊ะแชร์ที่มาตรวจ
ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าผู้ป่วยคนนี้ติดโควิด
สิบเก้า ปรากฏก็เลยทำให้คุณหมอปัญญาเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็ถือว่าเป็นแพทย์รายแรกของไทยนะคะคุณผู้ชม
ที่เสียชีวิตด้วยโควิดสิบเก้าค่ะ
ครับอย่างที่บอกไปนะสอบคอยังไม่รวมตัวเลขของคุณหมอปัญญา
เข้าไปเป็นตัวเลขของผู้เสียชีวิตรายใหม่นะ
แต่ว่าการเปิดเผยออกมาเปิดเผยจากทางด้านลูกชายของคุณหมอ
แล้วก็คนที่รู้จักคุณหมอว่าคุณหมอเสียชีวิต
ยืนยันว่าเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าจริงนะฮะ
มูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์เนี่ยนะคะได้โพสต์ช่วงประมาณเจ็ดโมง
เป็นการไว้อาลัยคุณหมอปัญญาหานพาณิชพันธ์
ซึ่งก็เป็นผู้ป่วยโควิดรายที่ สิบแปด ของจังหวัดมหาสารคาม
แล้วคุณหมอติดเชื้อจากการตรวจผู้ป่วยคลัสเตอร์กลุ่มงานเลี้ยงโต๊ะแชร์ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นแพทย์คนแรกของประเทศไทยนะคะที่เสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า
โดยคุณหมอปัญญาเป็นอดีตแพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลมหาสารคาม
แล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกปัญญาการแพทย์เกิด ที่ที่รักษาผู้ป่วยในจังหวัดมหาสารคาม
เป็นผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์เองเต็กตึง
แล้วก็หน่วยแพทย์อาสามูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์ด้วยนะคะ
ก็คือคุณหมอทำงานด้านสังคมมาเยอะเหมือนกันช่วยเหลือผู้เจ็บผู้ป่วยในพื้นที่เยอะเลยนะฮะ
เขียนข้อความเอาไว้ค่ะบอกว่าคุณพ่อผมเสียแล้วครับช่วงตีหนึ่งกว่า
ผมรักป๊านะผมรู้สึกมหัศจรรย์ที่ได้อยู่ใกล้คุณพ่อทุกคนรักแล้วก็เคารพคุณพ่อ
๊าเป็นคนที่น่าทึ่งป๊าคือฮีโร่ของผมผมโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกป๊าขอบคุณที่ดูแลผมมาตลอด
สอนให้ผมเป็นคนที่ดี น้ำตาผมไหลจนได้ ขอให้ป๊าไปสู่สวรรค์นะครับ ทุกๆคนรักป๊านะครับ
นี่คือข้อความนะคะที่ลูกชายเนี่ยโพสต์ถึงคุณพ่อในวาระสุดท้าย แล้วดิฉันเข้าไปดูนะคุณสืบสกุลคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เยอะมาก
แล้วก็ร่วมแสดงความไว้อาลัยเยอะนะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมไล่ดูไทม์ไลน์ของคุณหมอหน่อยนะคะ ซึ่งไทม์ไลน์ของคุณหมอเนี่ยระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดมกราคมเนี่ย
คุณหมอจะทำงานอยู่ที่คลินิกปัญญาการแพทย์ แล้วหลังจากนั้นนะคะพอมาวันที่ สิบสาม มกราคมเนี่ยช่วงประมาณหกโมงเย็นถึงสองทุ่มเนี่ย
ปรากฏว่ามีคนไข้มาตรวจรักษากับคุณหมอด้วยอาการไข้ ซึ่งคนไข้คนนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนที่มาตรวจกับคุณหมอยังไม่รู้นะว่าติดโควิด สิบเก้า
แต่ว่าผลเนี่ยมาออกหลังจากนั้นว่าคนไข้คนนี้เป็นผู้ติดเชื้อรายที่สิบเอ็ดของจังหวัดมหาสารคามทีนี้ พอมาวันที่สิบเก้ามกราคมอะค่ะช่วงเก้าโมงถึงเที่ยงก็มีผู้ป่วยติดเชื้อระลอกใหม่รายที่เก้าเนี่ยมาตรวจรักษาด้วยอาการไอ ไม่มีครับ ครับไข้
คือเหมือนเป็นผู้ป่วยทั่วไปนะที่มาตรวจรักษานะทั้งอาการไออาการไข้อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าผู้ป่วยที่มาตรวจรักษาที่คลินิกแพทย์ปัญญาเนี่ยตอนนั้นนะครับยังไม่ใช่ผู้ป่วยโควิด
สิบเก้า เพิ่งจะมารู้ตอนหลังนะฮะว่ามีการยืนยันผลว่าผู้ป่วยเหล่านี้ที่เข้าไปหาคุณหมอปัญญาเนี่ยเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เท่ากับว่าตอนนั้นคุณหมอเนี่ยรักษาผู้ป่วยทั่วไปโดยที่ไม่รู้ว่าภายหลังจะเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็เท่าใช่ อืม ใช่เพราะว่า คุณหมอ
กับคุณหมอติดโควิดสิบเก้ามาตั้งแต่ผู้ป่วยเหล่านี้ด้วย
คุณหมอตรวจรักษาเนี่ยแล้วคุณหมอก็ตรวจอาการตามปกติเลยพอเห็นคนไข้มีอาการมากกว่านี้คุณหมอก็ส่งไปรักษาที่อื่นต่อ
ทีนี้พอมาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมอะค่ะคุณหมอปิดคลินิกแล้วก็กลับบ้านพักหลังจากนั้นนะคุณหมอไม่ได้ออกไปไหนเลยแยกห้องนอนแล้วก็เริ่มกักตัวเอง
พอวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมอะค่ะคุณผู้ชม คุณหมอเนี่ยเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดรอบแรก แล้วรอบแรกเนี่ยผลออกมานะ ไม่พบเชื้อ แต่คุณหมอก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่ที่บ้านพักไม่ออกไปไหนเลย ครับ
พอมาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยเริ่มมีอาการแล้วค่ะ อาการที่ว่าเหมือนกับคนจะเป็นไข้ ก็คือจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อครั่นเนื้อครั่นตัว แล้วพอวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เนี่ยตอนประมาณ ห้าโมงเกือบครึ่งเนี่ยนะคุณหมอก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดรอบที่สอง มีอาการไข้นะคะ แล้วคุณหมอก็รักษาตัวที่
โรงพยาบาลมหาสารคาม ทีนี้ผลตรวจรอบสองออกมาเนี่ยปรากฏว่าคุณหมอพบเชื้อโควิด สิบเก้า คุณหมอก็ย้ายไปรักษาตัวต่อที่จังหวัดขอนแก่น โรงพยาบาลจังหวัดขอนแก่นอีกหนึ่งอาทิตย์ แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อตอนตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาคุณหมอเสียชีวิตนะคะ ซึ่งพิธีบำเพ็ญกุศลแล้วก็พิธีฌาปนกิจศพคุณหมอปัญญาเนี่ยเริ่มจัดขึ้นตั้งแต่ แปดโมงครึ่งของวันนี้ที่มูลนิธิคุณวีโรกุ
ศลสงเคราะห์เองเต็กตึงมหาสารคาม หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนศพไปสู่อาคารขันติวิริยาคุณานุสรณ์มูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์จังหวัดมหาสารคามเมื่อช่วงเก้าโมงครึ่ง
ก็ตั้งศพที่อาคารหนึ่งทำพิธีสวดมาติกาบังสุกุล
ถวายพระทหารเพลสวดพระอภิษฐรรมทอดผ้าบังสุกุลนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเคลื่อนศพไปที่วัดตอนสี่โมงครึ่งช่วงเย็น
ประกอบพิธีชาปนกิจโดยจะไม่มีการประกอบพิธีอื่นค่ะ
มีเพียงตอนหกโมงเย็นวันนี้ที่พระสงฆ์จะเจริญพุทธมนต์
ที่บ้านของของคุณหมอนะคะ
อันนี้ก็เป็นกำหนดการที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้นะคะ
การจัดงานก็ต้องจัดงานด้วยมาตรการสาธารณสุขด้วย
เพราะว่าเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะฮะ

แถลงกรณีการเสียชีวิตของคุณหมอ
พรุ่งนี้แล้วก็จะมีรายละเอียดการตรวจอย่างไรบ้าง
ประวัติเรื่องของโรคประจำตัวด้วยหรือเปล่า

เดี๋ยวจะมีการประชุมกันในสอบคอชุดใหญ่อีกทีนึง

คือจะมีการเพิ่มพื้นที่เฝ้าระ

จากเดิมมี สามสิบห้า จังหวัดก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบสี่ จังหวัด
เพราะว่าผู้ติดเชื้อน้อยลงนะฮะก็ปรับสีปรับอะไรกันนะฮะ